บาทเลยนะคะคือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้รับรายงานว่าคนร้ายจะ
ลักลอบขนยาเสพติดล็อตใหญ่จะไปส่งในพื้นที่ภาคใต้คาดว่า
เจ้าหน้าที่ก็เลยปะปนไปกับผู้โดยสารขึ้นไปตรวจสอบในขบวนรถไฟนี้
รถไฟมีสิบแปดโบกี้นะคะก็ไล่เดินตรวจเลย
แต่ว่าคนร้ายเนี่ยไหวตัวทันรู้สึกว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่บนขบวนรถไฟ
พอรถไฟไปถึงบ้านโป่งลงเลยกระโดดลงเนี่ยลงเลย

แล้วเขาก็ทิ้งของกลางเอาไว้บนรถไฟนะคะเจ้าหน้าที่ไปเจออยู่ที่โบกี้ที่สิบสาม
เป็นกระเป๋าใบใหญ่เนี่ยห้าใบแล้วก็มีเป้อีกสี่ใบรวมแล้วเก้าใบ
พอไปตรวจสอบข้างในโอ้โหเป็นยาไอซ์ค่ะใส่อยู่ในถุงชาจีน
แล้วก็หุ้มพลาสติก สองร้อยห้าสิบ ก้อนน้ำหนักรวม สามร้อย กิโลกรัม

นี่พอลงจากรถไฟก็ข้ามถนนหนีเลย ใช่
สุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็สืบรู้มาว่าคนร้ายกลุ่มนี้
ไปอยู่ในห้องพักแห่งหนึ่งที่บ้านโป่งราชบุรี
ก็เลยบุกเข้าไปจับกลุ่มเดี๋ยวไปดูช่วงวินาทีที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปจับกลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้นะคะ

หมอบลง

นอนข้างล่าง

จักรพัฒน์นะคุณ จักรพัฒน์พุ่มพวง

ตีตี ชื่ออะไร

เนี่ยค่ะวินาทีบุกเข้าไปจับกลุ่มที่ห้องพักที่บ้าน

เขาก็เข้าไปแบบนี้เลยจับได้สามนะคะ
นายพลธวัฒน์มะละอายุยี่สิบปี
นายวิสรุธราชัยอายุยี่สิบสามปี
นายจักรพรรดิพุ่มพวงอายุยี่สิบเจ็ดปี
แต่อีกคนนึงหลบหนีไปได้ค่ะ
ชื่อว่านายสุริยันบุญเทียมอายุสามสิบสองปี
ทั้งหมดทั้งสามคนที่ถูกจับเนี่ยก็รับสารภาพ
ว่ารับจ้างขนยาไอซ์จากจังหวัดนครพนม
แล้วก็นั่งรถไปลงที่กรุงเทพ
แล้วก็ขึ้นรถไฟต่อที่สถานีรถไฟหัวลำโพง
ปลายทางที่จะไปส่งยาเนี่ยคืออำเภอหัดใหญ่
จังหวัดสงขลาเดี๋ยวจะมีคนมารับต่อ
แล้วเขาจะส่งไปอีกไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
ผู้ต้องหายอมรับว่าช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา

ใช่ถ้าทำสำเร็จได้แสนนึง

ได้แสนนึงแบ่งกันมันคุ้มไหม

ให้แสนเดียวเนี่ยมันก็ทำไง

กว่าจะได้ออกยาวเลยคุณภาคภูมิ

ผมมาดูข่าวไทยรัฐนิวโชว์เนี่ย

เจ้าหน้าที่เขาสืบรู้มาว่าจะมีการลักลอบ

บังคับการตำรวจรถไฟเขาสืบรู้มา
เขาก็เลยขึ้นรถไฟไปตรวจสอบ
รถเร็ว หนึ่งเจ็ดหนึ่ง กรุงเทพสุไหงโกลกนะคะ

หยุดแล้วก็ตรวจสอบของกลางเลยค่ะ

ใบใหญ่ห้าเป็นกระเป๋าเป้สะพายอีกสี่
ก็เจอของกลางมูลค่าเป็นพันล้านจริง

ตอนนี้ก็พยายามเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ ครับ